มีเรื่องร้องเรียนมาอีกแล้วว่าแบบนี้เหมาะสมไหมนะคะ
คือที่บุรีรำเนี่ยมีหลวงตารูปหนึ่ง
รักษาโรคผู้ป่วยแล้วก็แก้อาถรรพ์ด้วยการเอาเท้าเนี่ยเหยียบไฟ
แต่ทีนี้คนที่ไปรับการรักษาบางทีเป็นศรีกาอย่างนี้ค่ะ

พระกับศรีกามันควรจะอยู่ด้วยกันไหมยังไง
ล่าสุดสำนักพุทธลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
ภันเตสังโฆ โรคานามังสังคัตถะนาโทษโมทรพุทธาเคลื่อน เออการเหยียบรักษาโรคเหยียบล้างอาถรรพ์ คนที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพิกลพิการเดินไม่ได้เหยียบสามครั้ง เหรอ

ปีจอ ปีกุล ปีมะเสง ปีมะเมียต้องได้เหยียบทุกคนเหยียบล้างอาถรรพ์ คนแชร์คลิปนี้กันเยอะ
การรักษาคนด้วยการใช้เท้าเหยียบแผ่นเหล็กจนไฟลุกแล้วเอามาเหยียบผู้ป่วย
ลักษณะก็คือปีนขึ้นไปทิ้งน้ำหนักทั้งตัวเหมือนนวดเลยค่ะเหมือนเวลาแบบนวดแบบยืนเหยียบอะ
แต่ว่าคนที่ถูกรักษานี่เป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่านี่รักษาอำพลึกอมภาษณ์ล้างอาถรรพ์ด้วย
รักษาหายไปแล้วอะไรสิบกว่าคนอะไรเนี่ยค่ะ แหม่คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะว่าเอ๊ะแบบนี้มันอวดอ้างไหมหรือยังไง
คุณบอกคุณรักษาอมพลึกอมภาษณ์ได้ขณะทางการแพทย์เขายังทำกันยากเลย
อันนี้แค่เหยียบก็ได้แล้วเหรอเราเลยส่งคุณจ๋าแจ่มสีไปคุยกับบุคคลในคลิปซะหน่อยค่ะ
พระสุรัตน์รัตนยาโนวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นพระวัดป่าเทพพิทักษ์แดนนาบุญ
ที่บ้านหนองมดแดงนะคะอำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำ
เหยียบรักษาโรคป่วยเดินไม่ได้ ปกติโบราณเนี่ยเขาจะเอาใบไถนามาเผาไฟแล้วเหยียบ
แต่ทุกวันนี้มันหายากอะ
ก็เลยเอาเหล็กแหนบรถมาใช้แทนคล้ายกัน
พระสุรัตน์บอกว่าได้วิชาความรู้การรักษานี้มาจากหลวงพ่อคงจัตวโร
เจ้าอาวาสวัดเขาสมโพธิในอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ตอนนั้นเนี่ยหลวงตาบวชเป็นสามเณรตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย
อายุสิบสี่ปีเองก็ศึกษาเรียนรู้มาเรื่อย
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อหลวงตาบอกแบบนั้น
ส่วนที่เห็นว่ารักษาให้ศรีกาเนี่ยถามว่าผิดไหมใช่ไหมเหมาะสมไหมใช่ไหม
ส่วนตัวพระสุรัตน์มองว่าไม่ผิดเพราะไม่ได้อยู่กันสองต่อสองในที่รับตา
แถมเวลารักษาก็มีผ้าสีขาวคลุมด้วย
เวลาไปรักษาคนแขนขาพิการถูกคุณสัยผีปอบผีสิงรักษาได้หมดเลย
นี่รักษาหายไปแล้วสิบเก้าคน
มีค่าครูด้วยนะสามร้อยเจ็ดสิบสองบาท

มีค่าดูดวงควบคู่ด้วยนะถ้าใครอยากจะดู
ดูได้ด้วยนะถ้าจะดูดวงก็จ่ายเพิ่มมาอีก๑๒๔บาท
แล้วเงินที่ได้ได้มานี่เอาไปไหนอะ
เอาไปเป็นปัจจัยในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ
ภิกษุมีความกำหนัดอยู่แต่ต้องกายหญิงต้องอบัติสังฆาทิเศษ
อันนี้เราไม่มีความกำหนัดเรารักษามึงเป็นลูกกูมึงเป็นแม่กู
มันเป็นพี่เป็นน้องกูเราเหยียบเอาเท้าเหยียบ
แล้วก็เอาผ้ารองด้วยผ้าคลุมด้วยมันเป็นไม่รู้เป็นหญิงเป็นชาย
แล้วมันผิดวินัยข้อไหนน้องตาก็อยากถามตรงนี้แหละ
พระพุทธองค์ท่านบอกนะเรื่องวินัยของสงฆ์นะ
วินัยทุกบททุกข้อทุกทวิทุกมาตราให้ปรับ
ตามภูมิประเทศ ตามภูมิอากาศ ตามภูมิลำเนา

หลักสอนของพระพุทธเจ้าท่านก็สอนอยู่ว่าวินัยไม่ให้คงที่
เคร่งนักก็มักงมงายหย่อนนักก็มักขี้เกียจ

พระสุรัตน์ ไหนเหยียบผู้ช่วยผู้สื่อข่าวหน่อยสิ

เหยียบคุณแบงค์ผู้ช่วยของเราหน่อยสิอันดับแรกนี่

ยกขันครูอย่างนี้เหรอฮะ
ต้องมีการจับกำปั้นสายสินด้วยแล้วท่องคาถา

แล้วก็กล่าวคำบูชาครูแล้วก็ขอขมาอันนี้คนที่จะขอขมาได้นี่ต้องเป็นเฉพาะ

ยบอย่างนี้เลย เออ นี่ นี่แล้วก็เหยียบเหยียบเดินเดินเหยียบเหยียบเดินเดินคุณแบงค์บอกว่าไงรู้ไหม โล่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะพอโดนเหยียบไปเหยียบไป แต่ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะดีขึ้นอย่างที่พระสุรัตน์บอกไหม เมื่อกี้น้ำมันหยดเลยที่เท้าอะ โอ้ ว่าไงฮะเป็นไงฮะ อืม ถ้าเกิดถ้าเกิดดีขึ้นนะจะ
มาอีกนะ อยากเชิญชวนคนที่บ้านมาบ้างไหม เกิดคนที่กำลังดูข่าวอยากจะเชิญชวนยังไงบ้างคะ อ้าวใครใครเชื่อก็มาครับอย่างที่อาจารย์พูด

อันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณแบงค์ปวดหลังหรือยังไงหรือเปล่า
มีอาการปวดอะไรก่อนหน้านั้นไหมไม่รู้เนอะ
แต่ถ้าบอกว่าพอเหยียบไฟแล้วรู้สึกโล่งขึ้นเรื่อย
ถ้ามองในมุมแบบเอาเอาเราที่ไม่เคยลองไปอะเนาะ
ในมุมที่ดูโดนเหยียบเนี่ยมันเหมือนการนวดไหมคุณ
นวดน้ำมันอะไร เออมันเหมือนมันเหมือนนวดแต่ว่าอะ
บางคนนวดหนักบางคนนวดเบาใช่ไหมอันนี้นวดทั้งตัวก็อาจจะเป็นเหมือนกับการนวดเส้น
คลายเส้นไหมอะ นวดคลายเส้นรีดเส้นไล่ลมอะไรก็ว่ากันไป นะคะ
ทีนี้พอทำพิธีเสร็จหลายคนอยากเห็นอะไรรู้ไหมคะ
เห็นอะไรฮะ ฝ่าเท้าของพระสุรัตน์
นึกว่าอยากเห็นรอยสักที่หน้าอกของคุณแบงค์เมื่อกี้ได้เห็นไปแล้วนิดนึง
นี่ค่ะฝ่าเท้าของพระสุรัตน์ค่ะโอ้โหไม่มีอันตรายเลย
ไม่มีร่องรอยการไหม้ผู้พองหรืออะไรเลยฝ่าเท้าปกติทุกอย่าง อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่ล่าสุดก็ต้องมีการตรวจสอบกันนะคะ
คุณทันคุณทัศรินฤทธิโชธผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดบุรีรำบอกว่าสำนักพุทธเองเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
สั่งการให้เจ้าคณะผู้ปกครองไปสอบถามหาข้อเท็จจริงแล้วว่าเออมันอะไรยังไงแบบไหน
การกระทำแบบนี้มันผิดในข้อไหนยังไงไหมเดี๋ยวรอผลการสอบสวนก่อน
ถ้าหากว่ามีความผิดก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของสำนักพุทธนะคะ